แต่ว่าตอนนี้ครับตูนบอดี้แลมแล้วก็ทีมงานเก้าคนละเก้า
ออกสตาร์ทวิ่งในเซตที่ สี่ ด้วยระยะ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ
จากสนามยิงปืนบางบัวทองนนทบุรี
มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ปฐุมธานีก็จะถึงในคืนนี้แหละครับ

ติดตามจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เราก็ไปติดตามอยู่นะฮะติดตามกันตั้งแต่เช้านะครับ

ท่านจะได้รู้ความเคลื่อนไหวล่าสุดว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง

คือผมเชียร์ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้ว
แต่ว่ายอดเงินเจ็ดร้อยล้านบาทเนี่ยผมจะถึงมาเจ็ดร้อยล้านบาท

แต่นี่ก็ใกล้จะแตะเจ็ดร้อยล้านบาทแล้วนะคะ

แล้วก็มียอดบริจาคต่อเนื่องเลย
ศิลปินดารานักร้องนักแสดงเนี่ยค่ะบางคนก็บริจาคในนามส่วนตัวเป็นหลักล้านอย่างนี้

ผมมองเลยว่าคือยังไงเนี่ยเกินทะลุแน่นะครับ

รายงานสดมาจากจังหวัดปฐุมธานีครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสามสี่ศูนย์

จะวิ่งมาถึงหน้าจุดจุดนี้นะคะซึ่งก็เข้าพื้นที่เขตจังหวัดปฐุมธานี
แล้วนะครับหลังจากใช้เวลาพักประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ตูนบริสแลมพร้อมทีมงานเก้าคนละเก้าได้เริ่มวิ่งในเซตที่สี่
จากสนามยิงปืนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
มุ่งหน้าสู่แคนนอนบอลเมนูแฟคเจอริ่งนะครับ
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีด้วยระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรนะครับ
แม้ว่าตลอดเส้นทางนะครับจะมืดแล้วแต่ก็ยังมีประชาชนออกมายืนรอ
ให้กำลังใจตูนบริสแลมตลอดทางนะครับอยู่เป็นระยะพร้อมบริจาคเงินสมทบทุน
เพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับโดยตูนได้แวะทักทายประชาชนบางจุด
และร่วมร้องเพลงกับประชาชนที่มาเฝ้ารอระหว่างทางครับ
นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศสดเลยครับที่ที่ทีมข่าวกำลังก่อติด
โครงการเก้าคนละเก้าครับจะเห็นได้ว่าคุณตูนวิ่งในความมืดนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับคุณตูนคุณตูนวิ่งในความมืดนะครับ
ก็อีกไม่ไกลครับจะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
คาดว่าในวันพรุ่งนี้จะถึงสุพรรณบุรีนะครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุกร์นะครับ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคณะได้เดินทาง
มอบเงินสำนุนให้กับคุณตูนหนึ่งล้านบาท
เพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศให้กับตูนบอดี้แลม
พร้อมกับว่าขอขอบคุณตูนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ
ไทยทั่วประเทศเพื่อจะเริ่มวิ่งให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น
และเป็นการปลุกกระแสให้คนไทยหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ไทยได้ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีให้กับสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
นายแพทย์เจษดานะครับยังกล่าวด้วยนะครับว่า
นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
กำชับให้โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับที่วิ่งที่ตูนวิ่งผ่านนะครับ
ให้เตรียมความพร้อมดูแลคุณตูนและทีมงานเก้าคนละเก้าตลอดเส้นทางด้วยนะครับ
ให้กำลังใจคุณตูนนะฮะรวมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็ อยากมาให้กำลังใจครั้งนี้เนี่ยทำให้กระตุ้นประชาชนไทยเนี่ย
ให้ ให้ อยากออกกำลังกายนะสิ่งที่ดีดีเหล่านี้ก็ทำให้ คนไทยเนี่ยรู้จักการให้นะฮะ
ทางแพทย์พยาบาลของเราเนี่ยก็ภูมิใจว่าคุณตูนเนี่ย
เห็นถึงความเขาทำงานหนักมาตลอดนะครับ
แล้วก็รวมทั้ง คุณตูนได้ห่วงใยในเรื่องเครื่องมือแพทย์
โรงพยาบาลทุกแห่งที่คุณตูนวิ่งผ่านเนี่ยนะ
ให้เตรียมความพร้อม ที่จะช่วยดูแลคุณตูนในตลอดทางถึงเชียงรายครับ
ด้วยระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรนะครับถึงแคนนอนบอลเมนูแฟคเจอริ่งนะครับ
อำเภอลาดหลุมแก้วซึ่งเป็นเซตสุดท้ายของวันนี้ระยะทาง
รวมทั้งวันนะครับก็ห้าสิบสองกิโลเมตรจะเข้าพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยยอดบริจาค สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ขณะนี้นะครับก็ประมาณห้าล้าน ขอไปห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทแล้วนะครับ
และวิ่งจากอำเภอเบตงจากจังหวัดยะลารวมระยะทาง หนึ่งพันห้าสิบสาม กิโลเมตรแล้วครับ
ครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับคุณตูนและทีมงานเก้าคนละเก้าก็จะออกวิ่งตามปกตินะครับ
ซึ่งคาดว่าจะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแน่ในวันพรุ่งนี้
เพื่อไปหาพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พยุงศักดิ์การสุเกตข่าวทัศน์ทีวีรายงานสดจากจังหวัดปฐุมธานีครับ